เพื่อส่งร่างสู่อ้อมกอดของพระเจ้า
พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ

คริสตจักรนะคะได้ทยอยเก็บของ

แล้วก็ถามถึงอัฐิของคุณตังโม

ไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็จากการสอบถามคุณพ่อประสิทธิ์
ชุมแวงวาปีเจ้าหน้าที่คริสตจักรเมทอดิส

ก็บอกว่าเก็บอัฐิของคุณตังโมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ
คุณพ่อเปิดให้ดูนะนี่คืออุโมงเพลิงนะ
ถ้าเป็นของไทยเราก็เรียกว่าเตาเผาแล้วนะฮะ
ค่ะนี่อันนี้ที่อัฐิที่เก็บได้ก็ห่อใส่ผ้าขาวเอาไว้
แล้วก็เขียนว่าอัฐิของคุณแตงโมพัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นะคะ
เราก็ถามคุณพ่อประสิทธิ์ต่อว่าหลังจากนี้ขั้นตอนกระบวนการจะเป็นยังไง
คุณพ่อประสิทธิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาอัฐิของตังโมไปเก็บเอาไว้ในห้องอัฐิก่อน
แล้วจะแบ่งเป็นสองส่วนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรอให้ญาติมารับเนี่ยวันเสาร์
คือรอญาติฝั่งคุณพ่อมาพร้อมแล้วก็มารับวันเสาร์
อาจจะนำส่วนหนึ่งไปลอยอังคารหรือว่าแล้วแต่ความตั้งใจของทางญาติ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะนำไปเก็บเอาไว้คู่กับคุณพ่อโสพล
คือจะเก็บเอาไว้ที่ระเบียงอาลัยโซนกลปังหาอยู่ในอาคารกตเวทิตาค่ะ
ซึ่งเนี่ยคุณพ่อพามาดูนะคะตรงนี้มันจะมีช่อง
ช่องหมายเลขเก้าเนี่ยคือที่จะเก็บอัฐิของคุณตังโมแล้วอยู่ติดกันเห็นไหมคะ เห็นไหมฮะ
สีดำนี่คือของคุณพ่อโสพลนะคุณพ่อของคุณแตงโมนะ
ใช่คุณพ่อโสพลอยู่ในช่องหมายเลขสิบ
คือถ้าเกิดเก็บไว้เนี่ยของคุณตังโมช่องหมายเลขเก้าก็จะอยู่คู่กันเลยนะคะ

ที่มีการเก็บอัฐิของน้องเขาครับ
มีเหตุการณ์แปลกประหลาดอะไรไหมครับผม?
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าคริสเตียนของเรานี่
ถ้าเสียชีวิตไปพระเจ้าก็รับตั้งแต่ตอนที่หมดลมหายใจแล้ว

ตอนเช้าเก็บก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่มีว่าเออจะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ครับไม่มีสิ่งแปลก หรือว่าอะไรเข้ามา อะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีอะไรมารบกวนเลย
นะครับก็เรียกว่าการเก็บอัฐิของคุณแตงโมในช่วงเช้า
ที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้โดยเฉพาะคุณพ่อประสิทธิ์
เป็นผู้ดำเนินการให้ถือว่าผ่านพ้นแล้วก็เรียบร้อยไปด้วยดี
ทีนี้ก็ต้องรอนะรอทางคุณแม่ของคุณแตงโม
กับเครือญาติฝั่งของคุณพ่อโสพลที่จะมาทำพิธีต่อไปนะครับ
รอการตัดสินใจว่าคุณแม่จะแบ่งอัฐิหรือว่าแบ่งเท่า
เก็บรักษาอยู่ที่บ้านด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ทีมข่าวของเรานะก็จริงก็ไม่ได้อยากรบกวนคุณแม่พนิดานะ
เพราะว่าคุณแม่พนิดาบอกกับทีมข่าวของเรา
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวสองวันนี้แม่อาจจะยังไม่พบสื่อนะ

เพราะคุณแม่ขอพักทำใจอีกสักนิดหนึ่ง
เมื่อวานเพิ่งจะเผาศพลูกไป วันนี้ขอพักก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ทางเราก็ลองโทรไปนิดนึงจะไปถามถ่ายคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนคุณแม่เป็นยังไงบ้างหลับสบายไหมหรือว่ายังไงบ้างนะครับ
ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยคุณแม่ยังไม่รับสายนะนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนความเคลื่อนไหวที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะคือยังมีดอกไม้วางอยู่ที่นี่จำนวนเยอะมากนะครับ
เมื่อวานมีแฟนคลับของคุณแตงโมนำช่อดอกไม้มาวางไว้
เพื่อแสดงความอาลัยในวันสุดท้าย
ที่จะให้คุณแตงโมกลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ยังพบว่ามีช่อดอกไม้สดวางอยู่จำนวนมากนะครับในสภาพใหม่
แสดงว่าทั้งก่อนหน้าที่มีพิธีชาปนกิจรวมถึงหลังจากมีพิธีชาปนกิจแล้ว
ก็ยังคงมีแฟนคลับเดินทางมาวางช่อดอกไม้รำลึกถึงคุณแตงโมนะครับ
ส่วนที่มีข่าวว่าทางกลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมนิดา
จะร่วมกันจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระในโอกาสครบรอบการเสียชีวิตร้อยวัน

การเสียชีวิตของคุณแตงโมคือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะ
ถ้าจะครบร้อยวันจริงเนี่ย
ก็จะคือวันที่สามมิถุนายนที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับ

ในการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยวันนี้
ทางด้านของประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งนะฮะ
พี่สุรินสะและกุลก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มแฟนคลับได้เข้ามาปรึกษาในเรื่องนี้แหละครับ

ซึ่งทางชุมชนเองทางประธานเองไม่ได้ขัดข้องนะ

มีการนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาหลายรายนะคุณนะ
เพราะมีเหตุจมน้ำจมท่ามีเหตุกระโดดน้ำอะไรต่าง

ก็เลยอยากให้มีการทำบุญสักครั้งเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนการวางช่อดอกไม้บริเวณนี้นะฮะ
ทางเทศบาลนครนนท์ถ้ามีคำสั่งห้ามออกมานะ
ก็จะยกเลิกการวางดอกไม้ทันที

อยู่ในความรับผิดชอบของทางเทศบาลนครนนท์
ซึ่งก็เป็นคนละส่วนกับโป๊ะเรือนะครับ

ที่มีข่าวว่าจะมีการชาปนกิจคุณแตงโมรอบที่แล้ว

กรมเจ้าท่าก็มาดูแลตรงโป๊ะ
ย้ายดอกไม้จากโป๊ะขึ้นมาอยู่ตรงท่าเรือ
เพื่อความปลอดภัยของคนที่ลงไปโป๊ะด้วยนะครับ

หลายคนทำสมุดเที่ยวลึกถึงคุณแตงโมแบบนี้นะครับ
สิ่งของต่างเหล่านี้นะคุณนะ

สิ่งของที่มีคนส่งให้คุณแตงโมเมื่อหลังเสียชีวิตไปแล้ว

ว่าส่วนไหนที่เก็บหรือว่าส่วนไหนที่จะเอาไปใช้
ในอย่างอื่นหรือว่าประโยชน์อื่นใด

ทั้งการเก็บอัฐิคุณแตงโม
รวมถึงเรื่องของการเตรียมทำบุญหนึ่งร้อยวันให้คุณแตงโมด้วยนะครับ